พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีคือถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านเจ้าอาวาสวัดมาร้องเรียนเนี่ยนะโอ้โหคนร้ายโหดเยี่ยมจริงๆนะ
คือท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเข้ออกมาร้องเรียนบอกว่าคาดว่าคนร้ายนำยาค่าย่าไปใส่ในถังน้ำของวัด
กะจะฆ่าพระให้ตายทั้งวัด คาดว่าอาจจะเป็นปมเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์ในวัดนะคะ ครับ
แล้วคนร้ายมาแอบเอายาค่าย่าใส่ไปในแท้งน้ำที่ท่านเจ้าอาวาสออกมาเปิดเผยแบบนี้ก็เพราะว่า
ถังน้ำหรือว่าแท้งน้ำเนี่ยนะพระท่านก็ใช้คนที่ไปทำบุญเขาก็ใช้ครับแล้วมีคนใช้เอาไปแปลงฟันแล้วโอ้โหกลิ่นมันเหม็นมาก
แล้วมีคนเอาไปใช้แบบอาบน้ำเนี่ยนะมีอาการแพ้ผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากพระครูพิสารอุทัยกิจเจ้าอาวาสวัดหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
พระท่านโพสต์เฟซบุ๊กนะคะท่านบอกว่ามีคนร้ายเอาสารเคมีประเภทยาฆ่าหญ้าใส่ถังน้ำของวัด
หวังจะฆ่าพระให้ตายทั้งวัดคือถ้าไม่ตายก็โคม่าค่ะ
เพราะว่าถังน้ำนี้ใช้เฉพาะในวัดเท่านั้น ดังนั้นถ้าคนร้ายเอาสารเคมีมาใส่เอายาฆ่าย่ามาใส่ก็ต้องตั้งใจทำให้คนในวัดตายอะ
พระครูพิสารอุทัยกิจบอกว่าเมื่อเจ็ดตุลาคมค่ะน้ำบาดานที่ใช้ในวัดหนองเข้อยู่ดีๆกลิ่นโอ้โหเหม็นมาก
กลิ่นเหมือนสารเคมีกลิ่นเหมือนยาค่าย่า ทั้งพระทั้งญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัด
ใช้น้ำนี้กันหมดเลยนะคะ ทั้งดื่มทั้งอาบน้ำทั้งแปลงฟันและทุกคนที่ใช้น้ำนี้มีอาการผิดปกติหมดเลย
มีโยมที่เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะไปช่วยงานที่วัดเป็นประจำดื่มน้ำอันนี้
แล้วก็โอ้โหรู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างบอกไม่ถูกแล้วก็อาบน้ำในห้องน้ำของวัดอาบเสร็จปุ๊บตุ่มขึ้นเลยคุณผู้ชม
ุ่มขึ้นเต็มตัวแล้วก็มีอาการแพ้อย่างรุนแรงแพ้ถึงขั้นที่ต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ส่งโรงพยาบาลอำเภอสว่างอารมณ์ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลย
พระลูกวัด ใช้น้ำล้างหน้าแปรงฟันก็แพ้กันไปตามๆกัน เคราะห์ดีนะคะที่น้ำมันมีกลิ่นสารเคมีแบบไม่รุนแรงมากนัก
ก็เลยรีบเอาน้ำดื่มแบบบรรจุขวดที่อยู่ในวัดนะคะมาล้างแต่พระบางรูปเยื่อบุตาอักเสบอะ
ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนไม่หวังดีเอาสารพิษเอาอะไรสักอย่างหรือว่ายาค่าย่าไป
ใส่เอาไว้ในถังน้ำพระครูพิสารอุทัยกิจบอกว่า
ก่อนหน้าที่ทางวัดหนองเข้เนี่ยนะคะเขาขาดแคลนน้ำใช้ทั้งน้ำอุปโภคบริโภค
ก็เจาะบ่อบาดานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนครับเจาะปุ๊บน้ำได้น้ำดีเลยนะ
น้ำใสน้ำสะอาดทั้งดื่มทั้งใช้ไม่มีปัญหาอะไร ปรากฏว่าช่วงวันที่เจ็ดถึงเก้าตุลาคม
คนเริ่มมีอาการนะคะแพ้น้ำทั้งน้ำดื่มทั้งน้ำอาบเนี่ยแพ้กันหมดเลย
ก็เลยคาดว่าคนไม่หวังดีน่าจะแอบเอาสารเคมีไปใส่ในถังน้ำมีอยู่สามใบนะคะ
อยู่ใกล้ใกล้กับบ่อบาดานสองถังเนี่ยอยู่หลังสาราวัด
ตอนนี้ก็เลยตัดท่อที่มีสารเคมีปนเปื้อนนะคะเพื่อป้องกันอันตราย
แต่ว่ายังเก็บน้ำที่คาดว่ามีสารปนเปื้อนอยู่นะคะจะได้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปเอาน้ำสำรองมาใช้กันไปพลางก่อน
จากเหตุการณ์นี้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพอำเภอสว่างอารมณ์
เอาตัวอย่างน้ำที่คาดว่ามีสารเคมีไปร้องกับทางอำเภอแล้ว
ขอให้ตรวจสอบสารปนเปื้อนแล้วก็ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุทัยธานีด้วย
จะไปร้องทุกข์กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพราะเชื่อว่ามันต้องมีคนที่เจตนาไม่ดีอะ
หวังจะฆ่าพระทั้งวัดก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของผลประโยชน์
เรื่องของการทุจริตเงินในวัดหรือเปล่า
ชุดเดียวกับประหลัดเอาไป นี่เลย ความเข้มข้น
คือคือน้ำทั้งทั้งถังที่หลวงพี่บอกเนี่ยตอนนี้หยุดใช้ไหมเนี่ย โอ้ หยุดใช้แล้ว
เพื่อเก็บตัวอย่างไว้ให้กับทางเจ้าที่อัตมามาอยู่หนองเข้เนี่ย
ปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบกว่าแล้วครับก่อนหน้านั้นก็จะมีการเอาเงินวัดเนี่ย
ล้มหมูล้มไก่เอากินเหล้าเหมือนหาเสียงกัน
จะแล้วเอาเงินเข้าไปในบ้าน ถ้าพระยุคไหนมีปัญหาก็จะหาเรื่องอะ
กับพระยุคนั้นให้ออกไปมั่ง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่ามีคนเอาสารเคมีไปใส่จริงหรือเปล่า
เป็นสารเคมีชนิดไหนหรือว่าอาการแพ้ที่คนไปใช้น้ำไปดื่มน้ำเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ ครับ